อุ่นหัวใจหน่อยกันแล้วกันครับบรรยากาศปีใหม่แบบนี้
คุณผู้ชมครับพี่มิวครับคุณแม่คนนี้เขาเอาตุ๊กตาตัวใหญ่ซ้อนมอเตอร์ไซค์
แล้วเธอขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามจังหวัดหลายจังหวัดคนเดียวครั้งแรกนะ ค่ะ
กว่ากิโลเมตรครับ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงอะตั้งใจเอาของขวัญชิ้นนี้

ไดโนเสาร์สีเขียวตัวนี้คุณแม่ตั้งใจจะเอาไปให้ลูกชาย ลูกชายอายุสี่ขวบแล้วคือความยากคือเธอเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์คนเดียวครั้งแรกแบบข้ามจังหวัดจากจันทบุรีกลับบ้านเกิดสระแก้วครับ ยากนะพี่ มิ้วคุณผู้ชมคนที่เพิ่งขี่มอเตอร์ไซค์เป็นหรือขี่รถไม่แข็ง ค่ะ แล้วมีตุ๊กตาซ้อนท้ายไป ค่ะ
มีของใหญ่ๆซ้อนท้ายไปด้วยเนี่ยทั้งเสี่ยงและอันตรายแต่เธอก็คำนึงถึงความปลอดภัยคือใส่หมวกกันน็อกแล้วค่อยๆขี่ความเร็วแค่ประมาณสัก สี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะฮะ
คือค่อยไปเหนื่อยก็แวะเมื่อยก็แวะ สองร้อยห้า กิโลเมตรครับจากจันทบุรีกลับบ้านเกิดที่สระแก้ว
แต่พอได้เห็นรอยยิ้มลูกแบบนี้น้องคิง ใจ ลูกชายวิ่งมารับ
น้องชื่อว่าน้องออมสิน น้องออมสินวิ่งมารับคุณแม่คุณแม่ชื่อว่าคุณแอมเอมิสราครับ ค่ะ
เธอบอกว่าหายเหนื่อยเลย หกถึงเจ็ด ชั่วโมงที่นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์ขี่บึ่งมาเพื่อจะกลับมาบ้านเกิดเนี่ยนะฮะ
มาหาคุณพ่อคุณแม่ของเธอมาหาลูกชายตัวน้อยของเธอ
บอกด้วยนะครับว่าเอาของขวัญปีใหม่กลับมาให้กับลูกและกลับบ้านมาหาพ่อแม่
อยากจะบอกพ่อกับแม่บอกว่าปีนี้หนูเก่งขึ้นแล้วนะหนูขับรถจากที่ไกลๆมาได้แล้ว
ขอให้พ่อและแม่สุขภาพดีอยู่กับหนูไปนานๆ ดูสิครับ ระยะทางและเวลาค่าน้ำมัน สองร้อยสามสิบ บาท
เธอเปิดใจเล่าให้ฟังครับ ทันทีที่ลูกชายวิ่งมาความเหนื่อยมันหายไปหมดเลย
พี่มิ้ว คุณผู้ชมครับ ลองฟังครับ ค่ะ
มันก็หายเหนื่อยแล้วพี่ตอนแรกหนูท้อด้วยแบบไม่อยากขี่ไปแล้ว แต่พอเห็นรอยยิ้มเห็น แบบมันหายเหนื่อยแล้วมันมีความสุขอะ ตอนนี้หลายกระแสบอกว่า
เราทำคอนเทนต์หรือเปล่าอยากจะชี้แจงอะไรตรงนี้หน่อยไหมคะ
ตรงนี้เลยนะว่าหนูไม่ได้ทำคอนเทนต์ไปถามคนรู้จักของหนูได้เลย หนูอะเอากลับไปให้ลูกอย่างเงี้ยทุกปีอยู่แล้วตุ๊กตาตัวใหญ่อะไม่ได้ทำคอนเทนต์แน่นอน
ยืนยันว่าไม่ได้ทำคอนเทนต์ไม่ได้อยากได้กระแส

เป็นความรักและความตั้งใจจริงครับ
ถึงบ้านอย่างปลอดภัยก็ล้อมวงกินข้าวกินปลากัน
นี่ฮะเมนูอาหารหลังจากที่เหนื่อยมาทั้งปี
โอ้โหความสุขแบบนี้นี่มันเป็นความสุขที่เรียบง่าย

นี่ครับป้อนข้าวคุณพ่อคุณแม่
พอตกกลางคืนคุณแอมอุ้มลูกชายนี่

เขาดาวน์พร้อมกับจุดพลุต้อนรับปีใหม่ ค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศอบอุ่นหัวใจ
เอามาฝากกันควันหลงปีใหม่ปีนี้ครับ